คนไม่เห็นเขาก็จะพูด ว่าเราไม่ได้ไปอะไรเงี้ยอ่าโอเคโอเค

ได้ทราบครับจริงๆก็คือไปไปเยี่ยมมาด้วย
ก็ จริง คือคุณพ่อก็อายุนะเป็นตามอายุนะครับผม
แล้วก็มีมีการเขาเรียกว่าอะไรต้องดูแลคุณแม่ด้วยที่ที่ที่ป่วย
ก็คือเรื่องการพักผ่อนเรื่องเรื่อง การดูแลอะไรต่างๆก็ ก็คงทำให้ท่านเหนื่อยมาก
เงี้ยนะครับผม อย่างตอนที่ไปเยี่ยมคุณพ่อเป็นไงบ้างคะแบบว่าอาการดีขึ้นหรือยัง
วันที่ไปคือรู้สึกว่า คือหน้าโอเคหน้าคุณพ่อคือเหนื่อยมากแน่ๆอยู่แล้ว
แต่ว่ายังดีใจที่แบบว่าท่านยังเดินได้แบบสะดวกนะครับก็
เราก็จะถามคุณพ่อตลอดอะว่าแบบ พ่ออยากให้ผมช่วยอะไรบอกได้นะ
แบบ คืออยากจะอยากจะแบบ

พ่อพ่อโอเคพ่อพ่อไหว

เห็นคุณพ่อยังเดินออกมารับรับผมได้ที่หน้าบ้าน

คุณพ่อจะต้องนั่งอย่างเดียวหรือนอนอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คุณพ่อยังยังเดินได้ยังแบบลุกขึ้นมายังพูดคุยยังทักทายได้ก็โอเค
แต่ก็ได้ให้กำลังใจท่านเสมอใช่ไหม ให้กำลังใจแล้วก็
คือเราก็ พูดคุยแหละว่าว่ามีอะไรแบบจำเป็นมีอะไรที่แบบว่าผมพอจะช่วยเหลือได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
ก็จริงต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งที่ ที่ดีงามมากเลย
ก็คือแฟนคลับที่เขาอยู่ด้วยตลอด
ผมไปที่บ้านมิกเนี่ย คือหน้าบ้านในบ้านอะไรใด ๆ ก็ตามอ่า
คิดว่าเป็นแบบว่าคน มีมีคนผู้สูงอายุนะอยู่สองคนแล้วก็มีคนดูแลอีกคนนึง
บ้านคือเรียบร้อยมากเออมีข้างหน้าบ้านใด ๆ แบบ
ใบมงใบไม้อะไรไม่มีคือปาดเก็บกวาดเรียบร้อยมาก
สารที่เอาไปทำให้บิ๊กก็คือดีมากสะอาดมาก
คือผมไปทุกครั้งก็จะรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นแบบแฟนคลับมาช่วยกัน
แล้วก็เขาก็ทาสีบ้านทำคือมันทำให้แบบมันดูสดใสอะ
ทุกอย่างก็ ก็รู้สึกดีตรงนี้อย่างหนึ่งครับ
ในฐานะตอนนี้คือหลายคนจะมองว่าเออพี่บีมก็คือเหมือนเป็นพี่ชายก็คือเหมือนกับครอบครัวพี่บิ๊กก็คือเป็นครอบครัวของพี่บีมด้วยแหละ
ก็ ครับ เออก็ก็ ด้วยระยะ เวลาความผูกพัน

อย่างที่บอกก็คือเราเราก็จะแบบว่าคิดถึงแหละว่า
ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะอยู่กันยังไงยังไงต่อไป
แต่ว่าถามปุ๊บพ่อก็จะบอกว่าตอนนี้มีคน นี้มาอยู่ด้วย
หรือว่ามี มีญาติคุณพ่อตรงนี้มาดูแลนะหรืออะไรอย่างนี้ครับผม
เวลาเวลาฟังแล้วจะรู้สึกว่าแบบอะโอเค
พอไป อยู่ได้อ่าโอเค

ต้องการความช่วยเหลืออะไรก็คือบอกได้เลยเรายินดี
นั่นเป็นอย่างแรกเลยที่เราที่ผมบอกคุณพ่อ
หรือว่าเรื่องคืออันนี้คือคิดในใจนะเรื่องแบบว่าเงินทอง
หรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเผื่อมันแบบมันขาดเหลือจริงๆผมยัง
คุณพ่อโอเคไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองใดๆเพราะว่าคุณพ่อมี
เรียกว่าอะไรมีมีอพาร์ตเมนต์มีใด ๆ ที่แบบว่าที่มัน run run ไปได้อยู่แล้วครับผมเอ่อไม่ไม่ได้แบบมีปัญหาเรื่องนี้ มันก็เลยแบบบางทีเราก็กลับมาคิดว่าเราเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
ก็คือเป็นด้านกำลังใจสนับสนุนมากกว่า
บางที ไปเยี่ยมบ้างหรือว่า

อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็น่าครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้
ที่อาจจะไม่มีโอกาสได้พูด
คิดว่าถ้าเผื่อบิ๊กเห็นอยู่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่
ที่ไม่เคยลืมเลยแล้วก็ยังยังรักแล้วก็เป็นห่วง คุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณแทนแทนบิ๊กด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆครับ